สัปดาห์นี้ค่ะสบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ จะพาไปพูดคุยกับคุณต่ายสายทานค่ะ ค่ะ
อดีตนางเอกดังนะคะที่พักหลังเนี่ยไปทำงานจิตอาสานะคะ
แล้วจะกลับมาคืนสู่วงการหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องหัวใจค่ะ
ตอนนี้มีใครอยู่ในสี่ห้องหัวใจหรือยังไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับโอ้โหนางเอกซุปตานะคะยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ
พี่ตายสายทานนั่นเองนะคะพี่ตายหน้าเด็กมาก
ตั้งแต่ สิบหก จนตอนนี้ สี่สิบสี่

เรื่องแรกนะคะก็ต้องขอบคุณอาบัณฑิตนะคะ
ก็ยังทำบุญให้อาอยู่ เสมอ อาเป็นพระ อา บัณฑิตฤทธิโก
แบบไปคัดเลือกแบบว่าคนที่จะมาเล่นเป็นพี่แหม่มจินตลาตอนเด็ก

เพราะว่าพี่ตายได้ฉายาว่าพี่แหม่มสองอ๋อค่ะ
ค่ะณตอนนู้นนะคะได้เล่นเรื่องอันหนึ่งค่ะ
จากนั้นมามันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ

ภาพยนตร์นี้กี่เรื่องคะประมาณ

แต่ว่าก็สลับกันไปกับละครนะคะ

คนรู้จักทักทายกันหมดทั้งเมืองเนี่ยค่ะ

ทุกอย่างนี้จะได้พ่วงมาจากพี่แหม่มจินตลา
เป็นนางเอกคนแรกของบอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น

ก็ทำทำเพลงค่ะมาอัลบั้มหนึ่งฝนตกรถติด ค่ะ

ขอโทษทีก็รถมันติด ขอโทษทีก็ฝนมันตก ขอโทษทีที่ถามเธอไป ยังไงเธอก็ตอบแบบนี้
ทำไมจู่ๆพี่ตายสายทันถึงแบบหายจากวงการไปอะไร
คืออาจจะเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าไปไปทำงานไปออก
วสี่คือการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสังคม ค่ะ

คือหนึ่งแต่อยากตอบแทนแฟนๆอะแฟนคลับอะ
แต่อยากจะทำอะไรดีแต่ไม่อยากมีข่าวเสียหาย

สิ่งที่สองคือทำอะไรตอบแทนสังคม
สังคมประเทศชาติมันก็มองเป็นแบบสโคปแบบ

เราอยากทำอะไรตอบแทนพระมหากษัตริย์

โสดไม่โสดหรือว่าปรับจูนหรือเคลียร์ได้แล้วค่ะพี่ตายค่ะ
ก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ
ก็ที่เป็นข่าวล่าสุดนะคะก็ก็ยังมีแบบเปิดใจหรืออะไรเงี้ย

ก็ยังเจอซ้ำอีกจนวันนี้ตายเหนื่อยแล้ว

แล้วงานแสดงล่ะคะจะรับยังยังรับอยู่ไหมหรือว่าไงบ้าง รับนะ

ได้เลยค่ะ สายสายทานยังรับงานอยู่ รับนะคะ
ถ้ามีแฟนเดินมาทักทายพี่ตายว่าแบบสบายดีหรือเปล่า

ส่วนคติประจำใจนะคะที่ทำให้พี่ต่ายเป็นที่รู้จัก
นี่เป็นที่รักของแบบแฟนๆ ไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่ทำอะไรแต่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน
เราจะโดนทำร้ายจะโดนคนรอบข้าง
หรือคนที่ไว้ใจคนที่เรารักเนี่ยทำร้าย

เราจะมีคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนเรา

นี่ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรามีของที่ระลึกให้ด้วย

คุณมากเลยค่ะ ว้าว น่ารัก

แต่ทำอะไรแต่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน